วันหยุดแบบนี้ค่ะพาไปดูความน่ารักของเด็กกันบ้างดีกว่า
ลูกชายสุดที่รักค่ะของแม่แพทย์นับประพานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันก่อนมีภาพน่ารักด้วยนะ
มีการออกงานกันด้วยอวดความสดใสค่ะ
ให้พี่ป้าน้าอานะโอ้โหได้ชื่นชมกัน
เจอแม่แพทย์นักข่าวก็เลยขอถามประเด็นที่ชาวเน็ตแซวว่า
นี่คุณผู้ชมค่ะเราก็เลยเปรียบเทียบรูป
ให้ดูซะหน่อยนะคะว่าเหมือนหรือเปล่า
ตัดสินกันหน่อยซิว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะ
ส่วนเรื่องหนุ่มคนใหม่ค่ะแม่แพทย์เนี่ยขอเรียก
เบสเฟนแล้วกันนะคะเพราะว่ากลัวลูกมาอ่านข่าวแล้วเนี่ยจะงงนะ
เออไว้มั่นใจแต่งงานแล้วค่อยชี้ชัดทีเดียวเลยนะคะ
ปิดท้ายเรื่องที่ไปเยี่ยมคุณเบ้นนะคะ
เหมือนเราเคลียร์กันชัดเจนแล้วว่า
เธอเราก็คืองานของเราแล้วเราก็เป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเธอจะห้ามให้เราแบบไม่เป็นแบบนี้เราทำไม่ได้

เราจะใช้คำนั้นค่ะเราจะใช้คำนั้นได้ต่อเมื่อวันที่เราได้แต่งงานใหม่
ถ้ามันวันหนึ่งมันจะจบลงท้ายกันได้แต่งงานกันได้ลูกเอ่ยชีวิตกัน
เราค่อยยืนยันว่าคนนี้ใช่ ลูกก็ไม่ต้องสับสน
เพราะลูกก็ยังเข้าใจว่าเขาคือเบสเฟสของแม่

ถ้าครั้งนี้ที่เขาอุทธรณ์ไปเนี่ยสารอุทธรณ์ท่าน ไม่โอเคหรือแบบไม่เห็นด้วย
ก็คงปัดตกไปแล้วก็ยืนยืนตามสารชั้นต้นใช่ไหมคะ
คือเขาเตรียมใจไปติดแล้วแหละแปดปีที่โดนตัดตั้งแต่แรก
แต่พอมาเจอสามสิบกว่าปีเนี่ย ก็ช็อกกันทั้งบ้าน
เรื่องเยี่ยมเนี่ยค่ะแพทย์ไปแน่แต่ลูกเนี่ย
คือแพทย์คงต้องคุยกับเขาก่อนว่า เขามีความเห็นยังไง
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะระหว่างคุณเบ้นเองแล้วก็คุณแพทย์นะคะ